เอามาดูการเมืองกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้การเทียบเชิญของพักพลังประชารัฐนะคะ
เทียบเชิญทั้งภูมิใจไทยและประชาธิปัตย
ภูมิใจไทยค่อนข้างแน่นอนแล้วเอามาร่วม
แต่พักประชาธิปัตย์เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้มีการประชุม
ขอประชุมกันภายในพักก่อนและจะแถลงกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ส่วนเรื่องของการเลือกตั้งใหม่
ในพื้นที่เขตแปดของจังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านไปแล้วนะคะ
ทำให้วันนี้กรกตมีการประกาศรับรองสอสอเพิ่มอีกสามรายด้วยกันนะคะ
แบ่งเป็นบัญชีรายชื่อสองแบบแบ่งเขต

คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตประกาศรับรองสสเขตและบัญชีรายชื่อรวมสามคนด้วยกัน
หลังจากผลการเลือกตั้งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่
ก็คือประกอบไปด้วยนางสาวศรีนวลบุญลือสสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่
อันนี้คือการเลือกตั้งใหม่คนนี้ได้ไปนะคะ
นอกจากนี้พักอนาคตขออภัยนะคะ
สอบบัญชีรายชื่อสองคนคือนางสาวธัญญาวงโอภาษีหรือมาดามเดีย
จากภักดิ์พลังประชารัฐและนางสาวจิตพัฒน์กฤษดากร
อันนี้ก็ได้รับการรับรองจากกรกตในฐานะสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกัน
ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ได้รับจากการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อใหม่
นอกจากนี้นะคะการคำนวณใหม่เนี่ย
ทำให้นายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคสสบัญชีรายชื่อของพรรคไทยรักธรรม
ต้องพ้นจากตำแหน่งสอสอทันที
เรื่องนี้ทีมข่าวก็ไปถามค่ะไปถามถึงความรู้สึกของนายเพียรวิทย์ที่ต้องพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะ
เขาเปิดใจว่าไม่ได้วิตกกับการที่ถูกริบเก้าอี้สอสอ
และจะไม่มีการฟ้องร้องใดทั้งสิ้นเพราะถือว่ากกตทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว
เรื่องนี้ไม่มีใครผิดแต่สิ่งที่เป็นห่วงหลังจากนี้คือ
ยังมีสอสอเขตอีกประมาณยี่สิบห้าคน
ที่น่าจะมีเรื่องร้องเรียนยังไม่จบกันอยู่
ดังนั้นภายในหนึ่งปีหลังจากนี้ไป
อาจจะยังเห็นการเข้าและออกของสอสออีกหลายคน
ที่รอการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่
เขาบอกว่าอันนี้เป็นห่วงเรื่องของการทำงานของสอสอนะคะ
ส่วนความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาล
เนื่องมาจากเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
ว่าจะมีการเทียบเชิญกันเรียบร้อยแล้วแหละ
พลังประชารัฐเขาไปเทียบเชิญถึงพักเลยนะคะ

แต่อย่างไรก็ตามบอกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ว่าพักประชาธิปัตย์เดี๋ยวจะขอพูดคุย
มีการประชุมกันภายในพักก่อนเนี่ยนะคะ

จะนำผลหารือของเมื่อวานนี้
ก็คือการหารือร่วมกับพักพลังประชารัฐ

มารายงานให้ที่ประชุมรับทราบ

ระหว่างกรรมการบริหารพัก
และสสเพื่อหา

ย้อนไปถึงวันเสาร์ช่วงที่มีการเลือกประธานรัฐสภา

นายราเมฆรัตนชเวงโคศกของพักยืนยันว่า
การลงมติเลือกประธานสภา

มันไม่เกี่ยวข้องกับการต่อรอง

เป็นเอกสิทธิ์ของสอสอแต่ละคน
ที่จะตัดสินใจในวันนั้น

ในที่ประชุมวันนี้ว่าจะตัดสินใจร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
ก็คือก่อนหน้านี้มีคำตัดสินใจ

หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ในขณะที่หาเสียง
ตอนนั้นนี่เป็นช่วงโค้งสุดท้ายเลยนะ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
คนต่อไปเขาบอกเรื่องนี้เดี๋ยวต้องเอาเข้าที่ประชุม
แล้ววันนี้เองในการประชุมคุณอภิษฎก็ต้องมาคุณชวนหลีกภัยก็ต้องมา

ทีมข่าวเห็นไปถามเรื่องนี้

บอกว่าไม่แสดงความคิดเห็น
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของที่พักประชาธิปัตย์เนี่ย
จะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่าเนี่ย

แล้วก็เรื่องนายอภิษฎจะลาออกเนี่ย

มีกระแสข่าวเรื่องอ่าคุณอภิสิทธิ์จะลาออกอะค่ะ ถ้า ยังไม่ทราบ ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหมคะ? ยังไม่ทราบ

นอกจากนี้ยังมีกลุ่มแฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ที่เขาจะติดแฮชแท็กกันในช่วงนี้นะคะ

ก็คือคะแนนเสียงที่พรรคประชาธิปัตย์

มายื่นหนังสือถึงหัวหน้าพักผ่านโฆษกภักดิ์
เป็นการแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วย

จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ

เขาบอกว่ามันผิดหลักเกณฑ์ที่คุณอภิษฎ

ไม่สนับสนุนพลเอกประยุจันทร์โอชา

คำประกาศตอนนั้นอาจจะทำให้
พักประชาธิปัตย์ได้คะแนนสูงถึง

เช่นเดียวกับนายพลพาขุน

เป็นตัวแทนผู้ประสานงานคณะรัศดรไทยแห่งชาติ

แล้วก็ยื่นหนังสือขอให้ทบทวนการตัดสินใจ
ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ

ควรร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทย

รวมทั้งพักเครือข่ายดี
กว่ามาจับมือกับพักพลังประชารัฐ

แต่หากจับมือกับพักพลังประชารัฐ

ไม่ควรเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ในพักประชาธิปัตย์วันนี้ค่ะ